คุณผู้ชมค่ะใกล้จะถึงวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ดานักเสียงโชคก็ลุ้นแล้วก็รอคอยตัวเลขจากเธอคนนี้ค่ะ

บอกว่าเธอคนนี้เนี่ยโอ้โหให้โชคกับแฟนเพลงมาแล้ว
เมื่อวันก่อนค่ะเธอเดินทางไปถ่ายรายการที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็ได้ตัวเลขจากประทัดมาด้วยพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันจ้า

ใจหมดเลย เลข

โชคใครโชคมันเด้อจ้าขอให้โชคดีจ้าซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าตรงกับเลขที่บ้านและวันเกิดของลูกสาวซึ่งทางด้านพี่สุเองค่ะก็เข้ามาตอบกลับนะคะว่าระวังเลขหกกับเลขเก้านะจ๊ะมันตัวเดียวกันอ่า
ก็เดี๋ยวที่เห็นอินสตราแกรมพี่ฮายอภพรก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะ

อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะเลขนี้จะออกในวันอังคารหน้านี้หรือเปล่า
ไม่รู้จะว้าวหรือจะว้าว